แต่ต่อไปค่ะโหดแล้วค่ะคุณผู้ชม

สาวที่ชื่นชอบการทำศัลยกรรม ก็มีคนเอาเรื่องนี้มาโพสต์ต่อแชร์ต่อบนโลกโซเชียลนะคะ
เป็นเหตุการณ์ของสาวเกาหลีคนหนึ่งเขาไปศัลยกรรมโพรงจมูก

แต่ก่อนหน้าที่เขาจะไปศัลยกรรมเนี่ยเขามีปัญหาโพรงจมูกมาก่อน
แต่ทำไปทำมาจมูกเน่า เน่าจริงจัง
เป็นอย่างที่ภาพเห็นอยู่นะขณะนี้นะคะ
ก็เป็นภาพที่เป็นผลมาจากทานทำศัลยกรรมแหละค่ะ
สมาชิกเฟซบุ๊คลายหนึ่งก็โพสต์ไว้เขียนข้อความบอกว่า
ดูไว้นะคะสาวเกาหลีเนี่ยไม่ได้ศัลยกรรมแล้วสวยทุกคนเสมอไป
เสริมจนโด่งเกินจมูกทะลุซวยซ้ำคือเสียใจนี่สิ
ออกมาได้แบบนี้น่าสงสาร

คือนี่ขนาดเห็นที่เป็นภาพแบบเซ็นเซอร์แต่ว่ามันดูมีความผิดปกติเกิดขึ้น
ใช่ค่ะแล้วลามไปเห็นบริเวณ
ใช่ที่มันช้ำบวมเนี่ยเป็นรอยขึ้นไปถึงหน้าผากเลยนะคะ
คนเห็นก็ตกใจไปตามๆกัน แล้วก็แชร์ต่อกว่า ห้าหมื่น ครั้งแล้วสำหรับโพสต์นี้นะคะ
หญิงสาวในภาพเป็นชาวเกาหลีค่ะชื่อว่าคิมมินจูอายุ
ก่อนหน้านี้เนี่ยป่วยเป็นโพรงจมูกอักเสบก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลในเกาหลีใต้
ระหว่างทำการรักษาคุณหมอก็ให้คำปรึกษาบอกว่าทำศัลยกรรมความงามไหม
แนะนำให้ผ่าตัดเสริมดั้งเพื่อให้จมูกโด่ง
แต่พอตกลงรับการผ่าตัดผลที่ได้ก็ค่อนข้างน่าพอใจค่ะ
ตอนแรกไม่เป็นไรนะ ก็เออสวยดี แต่ไม่นานนักเกิดผลข้างเคียง
รู้สึกหายใจไม่ค่อยสะดวกค่ะขณะนอนหลับ
แล้วก็โพรงจมูกเริ่มอักเสบขึ้น
เธอก็เลยกลับไปโรงพยาบาลซึ่งคุณหมอก็บอกว่า
โอ้น่าจะไม่เป็นไรนะเป็นอาการทั่วไปหลังเสริมดั้ง
ที่ให้ทายาขี้พึ่งป้ายแผลสดก็น่าจะโอเค
แผลก็น่าจะสมานนะคะเดี๋ยวก็จะดีขึ้นเองคุณหมอบอกแบบนี้
ต่อมาเอ๊ะไม่เห็นเป็นแบบที่หมอพูดค่ะอาการไม่ดีขึ้น
มีน้ำเหลืองซึมออกมาที่ปลายจมูกตลอดเวลา
สุดท้ายกระดูกอ่อนที่ขั้นกลางจมูกอักเสบจนต้องถอดจมูกออก
เลยตัดสินใจเปลี่ยนโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษา
โดยคุณหมอก็ได้ใช้วิธีนำเนื้อบริเวณหน้าผาก
ปลูกแทนเนื้อจมูกเดิมแล้วค่อยเย็บปิดแผล
ซึ่งทำให้เกิดรอยผ่าเป็นทางยาวกลางหน้าผากด้วยนะคะ
อันนี้ก็ after การทำ ซ่อมแซมเอาเนื้อ บริเวณที่ หน้าผาก

ซึ่งหลังจากการผ่าตัดเธอก็ได้ทวงถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้น
กับทางโรงพยาบาลแรกแต่หมอค่ะปฏิเสธที่จะรับผิดชอบ
โดยให้ดำเนินคดีฟ้องร้องกันไปตามกฎหมาย
ทำให้ล่าสุดนะคะเธอนำเรื่องนี้มาเปิดเผย
ผ่านรายการโทรทัศน์แล้วก็เปิดแฟนเพจขึ้นเพื่อร้องเรียน
ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้าไปให้กำลังใจรวมทั้งแสดงความคิดเห็นค่ะ
รายก็บอกว่าควรที่จะศึกษาแล้วก็พิจารณาให้ถี่ถ้วน
ก่อนที่จะตัดสินใจเสริมความงามเพราะเสี่ยงที่จะเสียโฉม
อย่างสาวเกาหลีรายนี้นะคะ
บางคนก็มีปัญหาจมูกเนื้อจมูกบางมีทำแล้วจมูกจะทะลุบ้าง
อะไรแบบนี้ก็ระมัดระวังด้วยตรวจสอบข้อมูลให้ดี
และที่สำคัญโรงพยาบาลเนี่ยน่าจะต้องดูข้อข้อตกลงกันว่าเอ๊ะตอน
ก่อนทำมีการเซ็นสัญญาว่าจะรับผิดชอบไม่รับผิดชอบอะไร

คือต่อให้ก่อนทำศัลยกรรมแล้วมีการเซ็นเอกสาร

ยังไงก็ต้องรับผิดชอบค่ะตามกฎหมายอยู่แล้วค่ะ
คือการดูแล หลัง ได้รับการ รักษาเนาะต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว